ส่วนเรื่องการเมืองเราติดตามกันมาตั้งแต่เมื่อวานเลย

มีมติในการยุบพักไทยรักษาชาติ
พร้อมกับตัดสิทธิ์ของกรรมการบริหารพัก

คุณผู้ชมครับหลังจากเมื่อวานนี้เป็นต้นไป
หลังจากสารรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยแล้ว

จะพูดคุยกับเลขาธิการกรกตด้วยนะครับในขีดเส้นใต้เมืองไทย

ท่านผู้ชมครับพอสิ้นเสียงคำวินิจฉัย ของคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวาน
มีคำถามตามมาทันทีเลยครับ กกตในฐานะผู้ร้องนั่นก็ส่วนหนึ่ง
กรกตในฐานะผู้จัดการเลือกตั้ง จะต้องทำอะไรบ้างจากวันนี้ไป
เพราะเหลือสิบหกวันที่เหลือบัตรเลือกตั้งพิมพ์แล้ว
คู่มือการเลือกตั้งส่งไปถึงบ้านประชาชนแล้ว แล้วก็ในนั้นเนี่ยก็มีชื่อพรรคไทยรักษาชาติอยู่
จะต้องทำยังไงที่จะให้มีความกระจ่างชัด ไปดูขั้นตอนจากนี้ไปครับ
ท่านเลขาธิการกกตพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาอยู่ในสายตอนนี้ครับ
สวัสดีครับท่านเลขาครับ สวัสดีครับคุณสุภาพครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ ครับ
ครับภารกิจจากนี้ไปกรกตต้องทำอะไรบ้างครับ
ครับเอ่อเมื่อคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญออกมาแล้วนะครับก็ ครับ
นะครับ ก็ต้องปฏิบัติตามนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าครับ
เกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ เพราะบัตรเลือกตั้งเนี่ย ฮะ
ในช่วงนี้อยู่ระหว่างที่มีการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรด้วย
ครับ ฮะ ช่วงที่ลงคะแนนด้วยครับ วันที่สิบเจ็ดก็ลงคะแนน
นอกเขตตั้งนะครับจนกระทั่งถึงวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยนะครับ อันดับแรกเลยครับเรื่องบัตรเลือกตั้งนะครับ
คงไม่พ้นเกี่ยวกับเรื่องการประชาสัมพันธ์ ให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้รับทราบครับว่า ฮะ
การที่จะ กาหมายเลขอะไรนะครับเลือกตั้งเนี่ยครับ
ต้องต้องรู้ด้วยว่าคุณสมบัติของ ของผู้สมัคร หรือพรรคการเมืองนะครับ
ลักษณะต้องห้ามคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามเนี่ยครบถ้วนหรือไม่หรือว่า ครับ
ได้ออกมาแล้วเนี่ยนะครับเราก็แจ้งไปยังกรมการกงสุลโดยมีศูนย์ประสานงาน
การเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรนะครับ โทรเลขไปทั้ง เก้าสิบเจ็ด ประเทศนะครับ
ที่จัดที่เกี่ยวกับเรื่องการการเลือกตั้งทั้งหลาย ครับ ที่ประเทศนะครับ ฮะ ฮะ
เพื่อแจ้งให้ทราบว่าขณะนี้พรรคนี้พรรคไทยรักษาชาติได้ถูกศาลรัฐธรรมนูญ
มีคำสั่งให้ยุบแล้วนะครับผู้สมัครรวมทั้งพรรคการเมืองนะครับ
ก็จะเป็นขาดคุณสมบัติในการที่จะเป็นผู้มีมีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งแล้ว
แล้วนะครับ นี่คือลำดับแรกครับ ลำดับที่สองนะครับ ครับ ฮะ ฮะ
ในประเทศนะครับในกระบวนการทางธุรการก็คงมีอยู่
หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเนี่ยนะครับ แล้วเนี่ยนะครับ เราก็ต้องเอา คำพิพากษา
หรือคำวิจัยตัวจริงนะครับมาดำเนินกระบวนการ
ในการที่จะให้สารดีกามีคำสั่งว่าเป็นผู้ไม่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง
ครับ ส่วนการประชาสัมพันธ์นั้น แม้ว่าจะออกมายังไม่ได้คำวินิจฉัยก็ตามเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นทีวีวิทยุหรืออะไรต่าง
ก็จะมีประกาศไว้ด้วยครับว่า
พักใดบ้างผู้สมัครคนใดบ้างที่ไม่มีสิทธิ์ที่ ขาด

อืมอืม ก็เป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอนครับ
ครับครับเอาตะตรงนั้นเข้าใจมีคำถามตามมา
แกนนำของพรรคไทยรักษาชาติที่ไม่ใช่กรรมการบริหารนะครับ
แกนนำตั้งแต่พวกคุณจตุรนต์คุณณัฐวุฒิคุณพิชัยคุณประพัฒน์
ย้ายไปอยู่พักอื่นได้ถูกไหมครับ

พอย้ายไปอยู่พักอื่นแล้วเนี่ยเขาไปขึ้นเวที
เขาไปช่วยเดินหาเสียงให้ลูกพักกับพักนั้นที่เขาไปอยู่ใหม่
แล้วเขาบอกว่าใครจะสนับสนุนพวกผม
ตอนนี้พักพวกผมเนี่ยถูกยุบไปแล้ว
ถ้ามาจะสนับสนุนพวกผมก็ให้มาลงคะแนนให้พักนี้แทนก็แล้วกัน

ก็เป็นเสรีภาพในการที่จะหาเสียงนะครับ
ในเมื่อพรรคพรรคถูกยุบไปแล้วนะครับก็คงไม่มีพรรค
ก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคอื่นได้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดได้รับการแต่งตั้ง

เพราะว่า มีการกระทำก็อย่าให้ผิดตามพรบเลือกตั้งสส.
อย่างเช่นการไป ไปจูงใจลักษณะที่ผิดกฎหมาย
ในกฎหมายเนี่ยบอกว่า ผู้สมัครแต่ละคนต้องมีผู้ช่วย ผู้ช่วยหาเสียง ยี่สิบ คน
ถ้าคนเหล่านี้จะไปช่วยหาเสียงเนี่ยเขาต้องไปลง ลงชื่อไว้ ในยี่สิบคนนั้นไหมครับ
ต้องไหมฮะ นะครับต้องต้องแจ้งให้ให้สำนักงานกกตจังหวัดทราบนะครับ
กรณีผู้ช่วยหาเสียงของพรรคการเมืองนะครับ
ซึ่งมีจำนวนมากกว่านะครับว่าจำนวน ก็คงจะมีจำนวนมากกว่านะครับ
ถ้าเป็นผู้สมัครแบบแบ่งเขตไม่เกินยี่สิบคน

พรรคการเมืองเนี่ยผมตัวเลขผมผมผม ครับ
ตัวเลขก็มีอีกจำนวนนึงครับ

ที่เป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคการเมืองได้นะครับ

ฉะนั้นทบทวนอีกทีนึงนะครับว่า
กรรมการไม่ใช่กรรมการแกนนำพรรค ในพรรค ไทยรักษาชาติ
ซึ่งมีอยู่หลายคนนะฮะเขากำหนดเขาเคยคิดกันว่า
ถ้าลงเลือกตั้งได้เนี่ยเขาอาจจะปาร์ตี้ลิสต์ประมาณสิบห้าคนยี่สิบคนด้วยซ้ำไป
แกนนำเหล่านั้นไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคอื่นได้
แล้วก็เป็นสิทธิของเขาที่เขาจะช่วยหาเสียงให้กับพรรคนั้นได้

เอาทีนี้พอจบเรื่องของพรรคไทยรักษาชาติ คนที่ไปร้องกกต.ให้ยุบพรรค
พลังประชารัฐ ให้ถอนสิทธิ์
พลเอกประยุทธ์ออกจากแคนดิเดตนายกเพราะว่า
เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ในฐานะหัวหน้าคอสช.
คดีทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ ตอนนี้ไปถึงไหนครับ
ครับก็ได้ ในส่วนของ
สำนักกฎหมายและคดีนะครับ ก็กำลังประมวลอยู่นะครับ
ว่ามีคุณสมบัติครบถ้วนไหมหรือเป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐหรือไม่
ครับ ครับ ก็เป็นสองส่วนครับ
เป็นในฐานะนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้รับการ
ยกเว้นว่าถ้าเป็นข้าราชการการเมืองก็แม้จะเป็นเจ้าที่ของรัฐก็ตามนะครับ
ไม่น่ามีปัญหาครับเพราะว่าคุณสมบัติได้อยู่แล้วนะครับ
ส่วนในในในในสถานะของหัวหน้าคสชนะครับ ครับ
เป็นอย่างไรบ้างเนี่ยนะครับก็มีกฎหมายหลายมาตราที่เกี่ยวข้องนะครับ
ก็คือต้องประมวลในความเห็นทางกฎหมายขึ้นมานะครับ ก็อยู่ระหว่างประมวลขึ้นมาครับ ครับครับ
ทีนี้เขาก็บอกว่าแหมทีกับไทยรักษาชาตินั่นเร็วเชียวทีกับพรรคพลังประชารัฐ ช้าหน่อย
ตรงนี้ตรงนี้จะอธิบายยังไงท่านเลขา ครับในกรณีนี้มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญออกมานะครับ
ถ้าใครติดตามและสรุปประเด็นได้เห็นชัดเจนนะครับ ฮ่าฮ่า
ของคณะกรรมการการเลือกตั้งนะฮะพูดถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ ครับ
ในตอนที่เสนอประกาศว่า เป็น กรณีของของของ ของของที่พรรคไทยรักษาชาติได้เสนอ
กรรมการก็ได้ได้ได้ปรากฏหลักฐานให้กรรมการแล้วนะครับ ว่ามีความผิดอย่างนั้นจริงนะครับ
ก็เลยมีมติได้เลย ส่วนกรณีอื่นที่ที่ที่ยื่นเข้ามาเนี่ยนะครับ ในส่วนของไม่ว่าจะเป็นนายทะเบียนพรรคการเมือง
รวมและประมวลเพื่อเสนอให้กับกรรมการครับ มันมี หลายเรื่องมากเลยครับครับ ท่าน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ขอให้ยุบพรรคพลังประชารัฐนะครับ
กรณีสี่รัฐมนตรีไม่เป็นสมาชิกพรรคมั่ง
ครับให้ ก็คือ โอ้โหค่อนข้างจะเยอะพอสมควร ครับ
ท่านประเมินว่าก่อนเลือกตั้งเนี่ยจะ
จะประเมินอาจจะรวบรวมส่งศาลรัฐธรรมนูญได้ไหมครับ
ครับตอนนี้จะอยู่ในขั้นสัปดาห์หน้าก็คงจะประมวลส่งให้คณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ อ๋อส่ง
ส่งคณะกรรมการก่อนนะฮะ ท่าน
แล้วแต่ดุลพินิจของท่านนะครับแต่เราก็ต้องเสนอความเห็นขึ้นไปด้วยนะครับ
ครับ ครับครับ ว่า ควร ไงบ้างนะครับ แล้วก็คงสัปดาห์หน้าก็คงจะเสร็จเรียบร้อยครับ ครับ
ครับขอบขอบพระคุณท่านเลขาครับ
ครับ ขอบคุณนะฮะก็ความกระจ่างชัดพอสมควร
และนี่คือขีดเส้นใต้วันนี้แต่อยากจะฝากคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งหน่อย
ลูกหลานผมมาจากสงขลาสองคนเนี่ยคนบ้านเดียวกับผมเนี่ย
ไปเจอแท็กซี่เข้าไปคนละเก้าร้อยไปรังสิต
เขาไม่รู้ว่ามันใกล้ไกลแค่ไหน
แล้วที่น่าเจ็บใจก็คือว่าคนขับแท็กซี่บอกเขาได้สามร้อยเอง
ทำไม ทำไมบขศ จึงมีให้ปล่อยให้มีมาเฟียอยู่
เออ รู้เห็นเป็นใจกันหรือไม่
กับคนที่ทำงานอยู่ในขนส่งนั่นแหละ ครับ
ไม่งั้นแล้วเนี่ยมันจะกล้ามามาทำอย่างนี้

คนต่างจังหวัดมาถูกหลอกถูกตุ๋นถูกอะไรพวกนี้

เผื่อว่าอาจารย์ขีดเส้นใต้หนาเรื่องนี้ด้วยนะครับ

วันนี้เราได้รับฟังคำชี้แจงจากทาง

ถึงกรณีของการยุบพักไทยรักษาชาติ